ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการร้องเรียนจากเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ครอบครัวนะฮะ
น้องผู้ชายคนนี้อายุเพียงแค่สิบสองขวบเท่านั้นเอง
น้องอ้างว่าถูกพระเนี่ยบีบคอทำร้ายร่างกายและพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศ
เนี่ยครับพระบีบคอเด็กแล้วหวังล่วงละเมิด
ล่าสุดครับคนที่ถูกกล่าวอ้างถึงเนี่ยยอมศึกจากความเป็นพระ
เห็นว่าร้องห่มร้องไห้แล้วบอกว่าเขาถูกกลั่นแกล้งไปดูครับ
อย่างนั้นน่ะ ไปไปอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม ไปไปอย่า ยุ่งกับผม ผมจะกลับบ้านหลวงพี่ก็ปล่อยผมไปดิ ขอสายมดหน่อย ผมจะกลับบ้านหลวงพี่ก็ปล่อยผมไปเถอะ ฮัลโหล อันนี้เป็นคลิปที่นักข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการร้องเรียนจากน้องผู้ชาย คนหนึ่งอายุสิบ สองขวบนะฮะ หลวงพี่ เป็นไงอะ หลวงพี่ ทำอะไรกับเด็กอย่างนั้นน่ะ
น้องเนี่ยเป็นเด็กวัดแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ น้องอ้างว่าถูกพระรูปหนึ่งในพื้นที่สมุทรปราการเนี่ย
พาตัวน้องกักขังเอาไว้ในกุฏิแล้วตามรังควานครับคุณ บีบคอทำร้ายร่างกาย ค่ะ
เหตุผลเพราะฟังดีๆครับ หึงหวงพระวัดเดียวกันฮะ ขออีกทีค่ะ
ปมหึงหวงพระวัดเดียวกัน ซับซ้อนหน่อยนะฮะ
พระคือผู้ชายที่บวชแล้วห่มเหลืองแล้วก็หึงหวงพระวัดเดียวกัน
พาเด็กผู้ชายคนนี้เป็นเด็กวัดไปกักขังไว้แล้วบีบคอรวมถึงพยายามล่วงละเมิดทางเพศ
น้องอายุ สิบสอง ขวบเล่าว่าอาศัยที่กุฏิของพระรูปนี้กว่า สอง เดือนครับ พระจะให้เงินใช้วันละ สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาท
ก็นอนห้องเดียวกันเลยระยะหลังเนี่ยพระพยายามกระทำอนาจารย์
น้องเขาขัดขืนและหลบหนีแต่ก็ถูกตามไปจับมาขังไว้
ด้วยความกลัวหาทางหนีอีกครับแต่สุดท้ายพระรูปดังกล่าวก็ยังให้คนตามตัวจนเจอ
ไปรับกลับมาและทะเลาะกันก่อนจะถูกพระบีบคอแล้วใช้ขวดเบียร์ตีหัว
น้องบอกแบบนี้ฮะ ในขณะที่คุณพ่อของน้องบอกว่ายังไงครับ
บอกว่าลูกเนี่ยอายุสิบสองนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับบีบแรงไหม
สิบพฤศจิกายนนะครับตัวเองเห็นพระรูปดังกล่าวทำร้ายร่างกายลูกชาย
แล้ว น้องอีกคนมาช่วยได้ ต่อมาถูกญาติของพระดักทำร้าย
ชกหน้าทุบรถแล้วขู่ว่าไม่รู้เหรอวัยรุ่นแถวนี้เป็นยังไง
นี่ฮะ ชูให้ดูจิ้มดูเลยใต้ตาขวามีรอยม่วงม่วงช้ำๆ
คุณวิมลวันคุณเขี้ยวครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจพระประแดง
และทางด้านของเจ้าคณะอำเภอพระประแดงนะครับที่สมุทรปราการ
ไปที่วัดดังกล่าว พอไปถึง พระสุกิจ หรือว่าหลวงพี่มี่อายุ สี่สิบสอง
เป็นพระลูกวัด เนี่ยครับ บวชมาหกพรรษาเพิ่งย้ายมาประจำที่วัดแห่งนี้ได้
ประมาณสักสองพรรษาก็สักสองปี ปฏิเสธไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอนาจารเด็ก
แต่ยอมรับทำร้ายร่างกายเด็กจริงเนื่องจากโมโหถูกเด็กด่า คือด่าเป็นคำหยาบ
ที่พูดออกอากาศไม่ได้อะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าน้องผู้ชายคนนั้นเนี่ย ค่ะ
ขออาศัยที่กุฏิกว่าสองเดือนแล้วไม่ยอมกลับไปอยู่กับบ้านกับญาติ
ส่วนที่ถูกกล่าวหาว่าทำอนาจารท่านย้ำฮะหลวงพี่มี่ย้ำว่าไม่จริงครับ
ตอนนั้นทำไมถึงต้องตบนายเจมส์อะคะ
หลวงพี่ เขาด่าผมครับ ด่า

มีปัญหาอะไรกันถึงต้องมีวิวาทะกันขนาดนั้น
ไม่มีครับ

เหรอคะ อืม ครับ
หลวงพี่ตอบโต้เขายังไงอะคะตอนนั้น
เขาขี่รถหนีแล้วผมก็ตบเขาครับ
แม้ว่าเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ทำแต่ว่าสุดท้ายก็ยอมศึกนะฮะ
แล้วก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาและขอสู้คดีต่อ
ขณะที่ลาศึกเนี่ยนะฮะก็เห็นว่ามีจังหวะหนึ่งที่ร้องไห้ด้วย

เนี่ยฮะที่ปาดมือเมื่อกี้นั่นคือปาดน้ำตานะครับ
ถ้าดูไม่ทันให้ดูอีกครั้ง ตอนนี้น้ำตาเริ่มไหลแล้วแล้วก็ปาดแบบนี้
ในขณะที่พี่สาวของอดีตหลวงพี่มี่เนี่ยก็ร้องไห้เหมือนกันทำใจไม่ได้
พี่สาวยืนยัน น้องเป็นคนดีมีเมตตาแล้วก็รักเด็ก
แล้วก็เคยเตือนแล้วว่าให้ระวังเรื่องเด็กผู้ชายนะ
เวลามีเด็กมาอาศัยอยู่ด้วย แล้วก็มักจะขอเงินใช้อยู่บ่อย
ระวังจะสร้างปัญหาจนผ้าเหลืองร้อนแล้วสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงลองฟังฮะ
พูดไม่ออกครับร้องไห้สะอึกสะอื้น
นี้ฮะคือพี่สาวเองก็สงสารน้องชาย

ก็สามารถที่จะชี้แจงแล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการขั้นตอนพิสูจน์หลักฐาน
คุมตัวอดีตหลวงพี่มี่ตอนนี้ศึกแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ
ไปรับทราบข้อหาทำร้ายร่างกายที่โรงพักพระประแดง
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ในขณะที่คุณพ่อของเด็กที่บอกว่าถูกต่อยนั่นน่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยมีลูกอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเด็กที่ถูกกล่าวหานะ
คุณพ่อคนนี้ลูกเขาเองก็เห็นว่าก็ถูกทำร้ายร่างกาย

เรื่องมันจะไปจบตรงไหนเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ